ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำหมอสายยนต์ได้ไหมฮะ
หมอสายยนต์หมอรักษาคุณสัยมนต์ดำอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ ใช่ค่ะ
โอ้ย้อนไปนู่นอะพฤษภาคมปีที่แล้วอะ
นายสายยนต์สังทองชื่อเล่นชื่อหินอายุสี่สิบสามนะครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าหมอสายยนต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาคือร่างทรงปู่สมิงพราย
ตอนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเขา เนี่ยช่วยเหลือคนได้
แก้คุณสัยมนต์ดำต่างต่างได้นะครับอ่า
แต่ว่ารักษณะของการช่วยเหลือของเขาเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เท่าไหร่แต่คนก็บอกเอ๊ะ
ทำไมเวลาเป็นผู้หญิงเนี่ยลักษณะที่แบบ ทำท่าทางสัมผัสตามร่างกาย
นะแล้วก็ แบบขูดขูดรูปเป่าออก
แต่มันมีช่วงบางจังหวะเนี่ยมันจะไปโดนอวัยวะเพศของฝ่ายผู้หญิงเขา
นี่ฮะแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาช่วยคนจริง
นะใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ของเขาเนี่ยของจริง
แล้วก็มีการพาดพิงอ้างอิงไปถึงแบบโอ้นู่นอะ บอกว่า
ไม่เหมือนกับ หมอปลาหรอกอะไรประมาณอย่างนั้น
หรือหมอปลาที่เขาพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เชื่อก็มาดู
มาพิสูจน์เนี่ยท่านผู้ชมครับ คนก็เลยแบบโอ้โหมันยังไงกันนะฮะ
จริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไงกันกับผู้ชายไม่เท่าไหร่
แต่ว่ากับผู้หญิงเนี่ยมันจะมีบางช่วงบางจังหวะ
ไปโดนของลับของสงวนของเขาอะไรแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไปอ้างว่าคนที่มารักษากับเขาเนี่ยหาย
มีคนเคยไปรักษากับหมอปลาแล้วไม่หายถูกเรียกเก็บเงินเยอะแยะ
ต้องมาให้เขารักษาให้เขามาแก้ คนไหนเนี่ยที่อยากพิสูจน์ความจริงเนี่ย
หมอปลาก็ได้อยากพิสูจน์ความจริงมาหาเขาได้เลย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้หมอปลาฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ซึ่งอยู่ที่เพชรชบุรี วันนี้มาที่นี่เลยครับ
ที่กาญจนบุรี มาบ้านของหมอสายยนต์นะฮะ
แต่ปรากฏว่าหมอสายยนต์ไม่อยู่ฮะ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปด้วยนะครับ
จะได้ไปดูกันว่าเออตกลงแล้วมันฝ่ายไหนจริงไม่จริงอะไรยังไงเราก็ไม่รู้หรอก
เราก็เออมาดูหน่อยซิแต่หมอปลาบอกว่ามาตรงนี้ฮะ
ที่บ้านของหมอสายยนเนี่ยบ้านเขาปูนตำบลหนองย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
สถานที่ทำพิธีของหมอสายยนนะฮะหมอสายยนไม่อยู่บ้านนะ
แต่หมอปลาบอกไม่ไม่รู้สึกสัมผัสพิเศษอะไรได้เลยส่วนนี้คือพี่ชายของหมอสายยนต์ชื่อนายออสฮะ
เห็นว่าหมอปลามาเขาออกมาเลยฮะบอกมาทำไมเนี่ย
น้องเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ น้องเขาไปช่วยคนอยู่ไปทำธุระอยู่
หมอปลาบอกผมก็ไม่ได้มาหาเรื่องผมก็มาตามคำท้าไง
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะนั่นภรรยาหมอปลาก็มาด้วยนะครับ เขาไม่อยู่หรอกเขาไปธุระเขา
แล้วเขาท้าคุณทำไมอะ แล้วเขาท้าทำไมอะ เขาบอกว่าท้าอะไรคุณท้าเปล่า เขาเขาท้าดิ
เขาเขาท้าดิ มีหลักเกณฑ์อะไร เอา ดูในทีวี เอาคุณดูทีวีคุณ
ดูในทีวีอะ เขาคุณคุณว่าอะไรเขาผิดอะ เอาเขาดูในทีวีเขาก็
บอกว่าเขารอเจอหมอปลา ผมก็ไม่รู้ว่าเขารอเจอแล้วคุณก็คุณก็ว่าอย่างเดียว คุณก็ว่าอย่างเดียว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

เหตุผล เขาท้าเนี่ย เขาท้าอะไรเขาท้าอะไร
ทุกคนดูเอามาตรฐานมีทั่วประเทศ
เขาไม่ได้ อย่ามาแถอย่ามาแถอย่ามาแถ เออ พูดกูมึงทำไม เออ ใครพูดกูมึง โวยวายก่อน

เปล่าเมื่อกี้ผมพูดผมโวยวาย ไม่ได้พูดเอาเรื่องพูดเอาเรื่องนะโวยวายก่อนนะถามช่างภาพเลย ไม่ได้มาหาเรื่องคุณเรามาทำคำท้า
คุณมาถามผมก็ตามคำท้าผมก็ถามว่าเขาไม่อยู่แค่
พูดแบบนั้นเมื่อกี้คุณรอได้คุณรอกล้องได้ พี่ต้องกินข้าวกินผักก็ดูหนังนะคะ แต่ถ้า
ไม่ได้กินข้าว พี่ไม่ดูทีวีพี่ก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่มีหรอกบ้านผมโบราณ นี่ฮะ อืม

เอาไปด้วยนะ นี่ฮะ มันก็เป็นบรรยากาศแบบเนี้ย นี่เห็นไหม
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่กลางวงพอดี
คุณสุชาดาก็เลยบอกกับในออสพี่ชายของหมอสายยนนะครับ
บอกเอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน แล้วตกลงน้องชายไปไหน นะ
ออสเขาก็ยืนยันว่าน้องชายเขาไม่ได้หนีหน้าหมอปลานะ
แต่วันนี้น้องชายเขาไปช่วยเหลือคนอยู่นะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าหมอปลามาวันนี้
แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าเออไปท้าทายกันวันไหนอะไรแบบไหนเขาไม่รู้
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็แค่ออกมาปกป้องน้องไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร
น้องเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่เคยหลอกลวงใคร
ไม่มีเจตนาไปล่วงเกินอะไรใครยังไงทั้งสิ้น
เพราะทุกคนที่มาหาเนี่ยคือต้องการให้ช่วยเหลือ แล้วก็เต็มใจในการทำพิธี
กลับไปก็หายทุกคน ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
เนี่ยเมื่อสักครู่ยืนคุยกับคุณสุชาดานะฮะเขายืนยันนะครับว่าน้องเขาเนี่ย
สายยนเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายอะไรใครไม่ได้หลอกลวงใครไม่ได้หนีหมอปลาด้วย
ส่วนเรื่องที่ว่าเอาไปเก็บเงินเขาเงินค่าครูอะไรเนี่ย
ออสบอกว่าคนที่มารักษากับน้องชายเขาเนี่ย ถ้าใครมีเงินเขาก็ให้
บางคนก็ให้พันสองพันก็มีบางคนไม่ค่อยมีเงินน้องเขาก็ไม่ได้เรียก
แถมบางคนไม่มีเงินเนี่ยน้องเขาให้เงินค่ารถเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ยังมี
เขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็มา เขาก็บอกแล้ว
ไปทำของเขาเรียกให้ไปเขาก็เอามาตังเอาตังค์มาให้ค่ารถค่าน้ำมันแล้วเขาก็ไป
เดี๋ยวเขาก็มาเขาก็บอกแล้วเขาไม่รู้
แล้วที่บอกว่าเออจะให้หมอปลามาอะไรอย่างเงี้มันมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ไงพี่
มันคุยอะไรแล้วผมไม่รู้หรอกเพราะว่าแม่เขามาเปิดให้ผมฟังอยู่ดี
เขาไม่รู้หรอกเพราะด่าเขาเยอะเขาบอกใครทำไงก็ให้เขาไปได้ไปอย่างนั้น
เขาก็พูดแค่นี้ ไม่พอเขามาแบบเนี้ยเขาก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะนี่น้องพี่หนีหรือเปล่า
เขาไม่หนีเขาจะหนีไปไหนเมื่อวานเขาก็อยู่
เรื่องนี้ผมไม่รู้เขาดิเพราะผมอยู่คนละหลัง
พอมันมีกระแสว่าต่อว่าเขาว่าเขาไปช่วยคนแบบว่าอาจจะอนาจารย์อย่างนี้พี่รู้สึกไงบ้าง?
เขาอาณาจารย์ไงล่ะ แบบว่าไปล้วงของลับไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ล้วงของลับนะเขาทำเขาหาย เขาถามคน
รูปมาถ่ายรูปอะถ่ายรูปทุกคนถ่ายย้อนมาเนี่ยลองไม่ถ่ายไปหาแล้วเยอะ
มันถ่ายย้อนมาก็มองเห็นอยู่สองคน ที่ไหนข้างในบ้านเนี่ยยี่สิบสิบคนมาเป็นกลุ่มเลยยี่สิบสิบคนมีทุกคน
เขาก็เขาบอกเขาจะไม่ให้ทำแล้วกูทำกูโดนโจมตีเขาเบื่อเขา
แล้วอย่างนี้คือเขาจะเลิกไปเลยไหมหรือว่ายังไง
ลูกศิษย์เขามาหาเขาก็ทำเขาเขาไม่มีหิ้งไม่มีอะไรเนี่ยเหมือนเขาธรรมดา
คือเหมือนมีคนมาขอให้ช่วยเขาก็จะช่วย ใช่แล้วถามว่าช่วยเนี่ยเขาหายหายหมดทุกคนนะ
แถวบ้านนี้ก็หายเขาช่วยเขาหายเขาไม่ได้มา ทำปั๊บ เอามาสองพันสามพันห้าร้อยเขาไม่เรียกร้องตังค์
บางคนมานอนค้างเนี่ยไม่มีตังค์เช้าไปเขาก็ให้ค่ารถไปด้วย
นี่พี่ชายเขายืนยันนะฮะแต่ว่าน้องชายไม่อยู่นะครับ
แม่ของหมอสายยนในวันนี้อยู่นะครับแม่ชื่อนางบุญส่ง
วันนี้ก็เลยออกมา บอกกับหมอปลานะครับยกมือขอโทษหมอปลานี่คือแม่ของหมอสายยนนะ
บอกต้องขอโทษแทนลูกชายด้วยลูกชายเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไปท้าทายอะไร
ที่บอกว่าเออคนรักษาหมอปลาไม่หายต้องมารักษากับเขาเนี่ย
หมอปลาไม่เชื่อมาพิสูจน์ ลูกชายไม่ได้มีเจตนาท้าทาย
ไม่ได้อยากมีเรื่องอะไร แล้วก็ยืนยันกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าลูกชายไม่เคยหลอกลวงไม่เคยไปหลอกลวงของลับกับใคร
นี่ฮะแม่เขาบอกแล้วบอกว่าทุกคนที่มารักษาเนี่ย
ก็มีครอบครัวของเขามาด้วยนะ หรือบางคนเขาก็รู้เห็น

เนี่ย ก็หันมาถามคุณสุชาดา บอกหนูถ้าผู้หญิงเขาไม่เต็มใจ
ลูกแม่จะไปจับเนื้อต้องตัวจะไปทำได้ยังไง
ทุกคนเนี่ยเขายืนยันว่าต้องการให้รักษานะ แล้วผู้ชายก็รักษาแบบเนี้ย
ที่ผู้ชายไม่เห็นเสนอข่าวบ้าง

ไปทำผู้หญิงไปแอบจับไปล้วงของลับผู้หญิง

โอ้ยไม่ตกใจอะไรลูกฉันไม่ได้ไปลักไปขโมยหรือไปปล้นไปจี้ ลูกฉันทำโดยที่ถูกต้อง
จากใครเขาก็หายหายหาย เขาห

อ้าวเขาจะถามเลย

แล้วตัวเขาเองก็ยินยอมเนี่ยคุณหมอเนี่ยใส่โยนก็ถึงได้ทำ
เขาไม่ได้ทำเราจะเออมึงต้องทำนะกูจะล้วงมึงนะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งใครอย่ายุ่ง อย่ายุ่งไม่ต้องยุ่งเลยใครไม่ต้องยุ่ง

ทำกับผู้ชายผู้ชายก็ร่วมดึง
เนี่ยดึงดึงนี่ก็รูดรูดออกเนี่ย อ่า

แล้วทำไมไม่ออกช่องมั้งเล่าฮะทำไมจะหายใจลุกลุกลุกลุกจะไปออกช่อง ฮะเอาดังสินะของขึ้นนะของขึ้น ของขึ้นแล้ว เอาคุณยายดังแล้ว
ลูกชายอะไม่ได้ไม่ได้หนี แค่ ไม่ได้หนี
ฝากบอกเลยเขาได้จะบอกว่าขอโทษด้วยนะ
โทษคุณหมอคนไหนขอโทษด้วยคุณหมอขาขอโทษ ไปเนี่ย อ่าขอขอโทษแล้ว อ่าขอขอโทษแล้ว อ่าหมอใจ หนูได้ยินแล้วที่ยาย โอเค ขอโทษแล้วก็
ยนเนี่ยเขาขอโทษว่าไม่มีอะไรกันว่าต่างคนต่างทำมาหากินเห็นไหมตัวของหมอปลาก็รักษาไป

ทุกผู้ชมครับก็เป็นว่าวันนี้หมอปลาก็ไป
ก็ไม่ได้เจอกับหมอสายยนคุณแม่เขาก็ออกมา
ขอโทษขอโทษแทนเรื่องการไปท้งไปท้าอะไรผ่านสื่ออะไรประมาณอย่างเนี้ย
ถ้าย้อนไปเนี่ยนายสายยนต์สังทองที่บอกว่าเป็นร่างทรงปู่สมิงพรายเนี่ย
เขาก็เคยพูดเอาไว้เรื่องการรักษาของเขา
ที่ให้สัมภาษณ์กับเราในตอนนั้นนะครับพฤษภาคมปีที่แล้ว
หกสาม เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยย้อนไปฟังดูหน่อยกันแล้วกันนะฮะ ผมเรียกผมเขาเรียกว่าเซนส์ หรือว่า มันเป็นเขาเรียกว่าพลังงานพลัง
งานที่ว่าตัวเองมีมาตั้งแต่เด็ก โดยที่ว่าเราไม่
ตอบว่าใช้แบบไหนยังไงแต่ไม่ใช่ว่าจับเฉย
ในการใช้ มันมีอะไรอีกเยอะแยะ
ซึ่งคนฟังพูดไปอธิบายไปคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอก

ในเมื่อจับแล้วล้วงแล้วดึงออกมาแล้ว

คนป่วยที่ผมว่ามาแล้วมีไม่ใช่น้อย
ที่มันหายกับการรักษาตรงจุดนี้